สำหรับคดีข่มขืนเด็กหญิงแปดขวบจนเสียชีวิต
แต่ว่าผู้ต้องหาคนแรกที่ถูกกล่าวหาก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว
ล่าสุดภรรยาของผู้ต้องหาคนแรกก็ได้ไปร้องขอความเป็นธรรมให้สามีนะครับ
โดยระบุว่าสามีถูกตำรวจนอกเครื่องแบบหลอกพาไปแถลงข่าว
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ว่านายคนนั้นขู่ว่าว่าเฟิร์สทำหน้าใส่ซื่อไม่รู้เรื่องว่าจะขังห้องมืดมั่งจะซ้อมเขามั่ง ค่ะตอนนั้นคือเฟิร์สไม่รู้ทีว่าเรื่องอะไรตอนหนูตามไปถึงก็เขาแถลงข่าวเสร็จแล้วก็พาเฟิร์สออกมาหนูก็ถามว่าร้องทำไมเฟิร์สบอกว่าเขามาแถลงข่าว ว่าเฟิร์สเป็นคนข่มขืน
หนูก็พูดกับสารวัตรหนองครูดันแกไปด้วยหนูว่าสารวัตรให้แถลงข่าวได้ไง
ภรรยาสาวของผู้ต้องหาคนแรกในคดีข่มขืนกระทำชำราว
เด็กหญิงวัยแปดปีจนเสียชีวิต
เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับสามี
หลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้โดยไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
พ่อของเด็กหญิงเองที่เป็นผู้กระทำ
แต่สามีก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว
นางสสินภาเล่าว่าเช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตำรวจขับรถกระบะมาที่บ้านพักแล้วทำหาสามี

เพื่อทำเรื่องขอลดโทษคดีดื่มน้ำกระท่อม
ทั้งที่คดีไม่ได้อยู่ที่โรงพักแล้ว
หลังจากนั้นสามีได้อาบน้ำและออกไปกับตำรวจ
โดยมีตัวเองออกไปด้วยเพราะรู้สึกผิดสังเกต
เมื่อถึงที่โรงพักตำรวจได้เรียกสามีขึ้นไปสอบสวน
มีการให้ถอดเสื้อเพื่อดูตามร่างกาย

ซึ่งตัวเองได้เดินทางกลับจากโรงพัก

เพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากพ่อของเด็ก
จนกระทั่งช่วงบ่ายตำรวจได้พาสามีไปแถลงข่าว
ว่าเป็นผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำราว

ทั้งที่สามียืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำ

เขาหาว่าเฟิร์สเป็นคนข่มขืนเป็นคนฆ่าลูกเขา
เขาว่าเขาก็ไม่รู้หมดแล้วตอนนี้เขามึนหมดแล้ว

ว่าไม่รู้ใครให้กินยาเสพติดกับน้ำกระท่อมเข้าไป

หนูก็พูดกับเขาว่าแล้วแกบอกว่าไม่ต้องกังวลอะไร
เดี๋ยวเฟิร์สเขานายก็ปล่อยตัวกลับมา
หนูว่าปล่อยยังไงหนูเขาจะขังอยู่แล้ว
ทีนี้หนูก็กลับไปที่โรงพัก

แม่ของเด็กใส่ความว่าเฟิร์สเป็นคนข่มขืนเด็ก
แม้ต่อมาตำรวจจะจับกลุ่มพ่อของเด็กหญิง
โดยมีหลักฐานสำคัญที่มัดตัว
คือผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

เพราะมีสารเสพติดเข้าไปในร่างกายมากเกินไป
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวน
ว่าใครเป็นคนนำยาบ้าให้เด็กกิน

ขณะที่ครอบครัวของผู้ต้องหารายแรก
ยังคงพยายามเดินหน้ายื่นเรื่องขอประกันตัว

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่สารยังไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน